สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ
วันนี้อยู่กับปามสินิดาเพชรเวรกุลค่ะ
อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ เราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ
มาตั้งหลักในการลงทุนกันนะคะจะมีปัจจัยขับเคลื่อนในการลงทุน
หนุนนำเศรษฐกิจไทยให้ไปต่อได้อย่างไรนะคะ
นักลงทุนอยากจะฟังเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราจะเชื่อมโยงมายังการลงทุนนะคะ
แล้วเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนที่ตอบโจทย์ภาวะตลาดมุมมองจากปีหน้าเป็นอย่างไร
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิจัยจากบลจกรุงไทยค่ะ

เราอยากฟังมุมมองภาพรวมการเติบโตของตลาดของ Market ในปีหน้านะคะ
มีธีมการลงทุนอย่างไร แต่ก่อนอื่นมาดูภาพรวมของเศรษฐกิจ
หลายคนบอกเครื่องจักรทุกตัวพร้อมทำงานหมดแล้ว
คือตอนนี้เศรษฐกิจไทยถือว่าอยู่ใน moment ที่เรียกว่าดีมากนะ

ซึ่งเราคิดว่าโมเมนตัมตรงนี้มันน่าจะต่อเนื่องถึงปีหน้านะครับ ค่ะ
แต่อยากจะเริ่มอย่างนี้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราจริงเราต้องมองถึงตัวตัวต่างประเทศก่อนว่าเป็นยังไงนะ
ต่างประเทศคือแนวโน้มเนี่ยทุกอย่างตอนนี้มันมันคือเป็นทั้งโลกนะครับว่าแนวโน้มดีขึ้น
คาดว่าปีปีหน้าเนี่ยจะโตสักประมาณ สองจุดห้า จากเดิมที่คาด สองจุดหนึ่ง แค่นั้นเองนะครับ
ยุโรปก็ดูดีขึ้นจีนถือว่าใช้ได้นะครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยความเชื่อมั่นเริ่มกลับมา ญี่ปุ่นอาจจะเป็น story ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ
เพราะฉะนั้นในแนวโน้มเศรษฐกิจโลกก็ดีนะครับ

น่าจะ หนึ่งจุดห้า ยืน ยืนพื้นไปเลย
เพราะว่าเศรษฐกิจดีขึ้นจริงแต่เงินเฟ้อไม่มา

เรื่องของนโยบายการคลังก็คือการใช้จ่ายภาครัฐ
เราก็จะเห็นมันเริ่มที่จะเข้ามาตัวเม็ดเงิน

เราจะเห็นสองแรงแข็งขันเข้ามาช่วยกันผลักดันเศรษฐ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยยังเติบโตได้ค่อนข้างดี
คือพอเศรษฐกิจดีเนี่ยบริษัทก็ต้องดีไปด้วยอยู่แล้ว
ก็คือตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย

ถามว่าวันนี้หุ้นแพงไหมก็ต้องตอบว่าก็ค่อนข้างแพง
มันก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงยืนระดับนี้
เพราะว่าดอกเบี้ยทุกวันนี้ถือว่าค่อนข้างต่ำมากนะครับ
ดอกเบี้ยไทย หนึ่งจุดห้า แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นลงพวกเงินฝากเนี่ย
ดอกเบี้ยมันค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นคนอาจจะทนกับดอกเบี้ยที่ต่ำเนี่ย
ไม่ค่อยไหวเหมือนกันฉะนั้น asset ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
Asset ในต่างประเทศด้วยเนี่ยมันก็เลยมีการว่า
คนทนกับดอกเบี้ยต่ำไม่ไหวเนี่ยก็ลองไปหาอะไรผลตอบแทนจากสินทรัพย์เสี่ยง
แต่คำถามคือแพงอย่างนี้แล้วจะแพงต่อได้ไหม
ใช่ ไปต่อได้อีกขนาดไหนนะคะหุ้นไทยนี่มองยังไงบ้าง คือ
นะครับก็อาจจะอยู่ระดับประมาณนี้ไปเรื่อย
คือตัวกำไรของบริษัทมากกว่านะครับ

เพราะว่าอย่างที่เราไปทำการศึกษามาเนี่ย
ที่จะมาบอกเราได้ว่าตลาดหุ้นกำลังจะปรับตัวลดลงแล้วนะ
เพราะว่าณวันนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะมีความกังวลว่า
เศรษฐกิจวิกฤตครั้งที่แล้วเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้ว
มันก็นานมาแล้วเราจะมีวิกฤตรอบใหม่หรือยัง

แต่อยากจะเรียนว่าอย่างที่เราไปทำการศึกษามาเนี่ย

ที่จะมาบอกว่าตลาดหุ้นกำลังใกล้จะลงแล้วนะ
เราก็บอกเป็น สี่ ปัจจัยหลักๆนะครับ
อย่างเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจดูไม่ดี

แต่ณวันนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจยังดีอยู่
หรือตลาดบอลก็เป็นตัวตัวบอกได้เหมือนกันนะครับ
ว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าคนเริ่มหนีจากตลาดหุ้นเข้าตลาดบอล
หมายถึงผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลเริ่มลดลง

คนปกติถ้าเกิดตลาดหุ้นจะแย่
ซึ่งวันนี้ถ้าภาพโลกก็ยังไม่เห็น

ถ้ามองกับความน่าสนใจของตลาดตราสารหนี้
คือตราสารหนี้ณวันนี้เนี่ยดอกเบี้ยที่ได้ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ

หมายถึงว่าการลงทุนตราสารหนี้ณวันนี้ได้รับผลตอบแทนที่ต่ำ
ถ้ารอสักหน่อยเราอาจจะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะฮะ
ถามว่าหนีจากตลาดตราสารหนี้เลยหรือเปล่าคงไม่
ทำให้ความผันผวนของพอร์ตมันน้อยลง

เราอาจจะโฟกัสไปที่ตลาดหุ้นซะมากกว่า
แล้วก็ตราสารนี้อาจจะน้อยลงมาหน่อย

เราก็ยังสนใจในตัวตลาดหุ้นมากกว่า
แต่จริงอยากจะเน้นสองสามประเด็นว่าว่า

เพราะน้ำมันตอนนี้เราเห็นว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้น

แต่ถ้ามันขึ้นแรงขึ้นเร็ว

พอเงินเฟ้อกลับมาอันนี้พวกธนาคารกลาง

อาจจะต้องระวังเรื่องของค่าเงินบาทนิดนึง

ทำให้ดอกเบี้ยของของเฟดเพิ่มขึ้นนะครับ

ไปลงทุนในสหรัฐนะครับ

แล้วก็ภาคการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างดีอย่างนี้

ปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นได้
สามสิบเอ็ดจุดแปด งั้นแนวโน้มก็น่าจะแข็งค่าขึ้น
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันแข็งไปเยอะกว่านี้เนี่ย
มันก็อาจจะเป็นตัวที่กลับมาสร้างปัจจัยลบต่อเศรษฐกิจไทยได้
ก็เป็นปัจจัยที่เราจะต้องจับตามองนะคะ
สำหรับปีแห่งการลงทุนของปีหน้านะคะ
แล้วก็มีมุมมองไปในทิศทางเชิงบวกด้วย

ไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ